ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะลูกเนี่ยส่งคลิปมามาร้องสายไหมต้องรอด
บอกว่าพ่อเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าโดนคู่กรณีโอ้โหเป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
มาถึงเปิดบ่อป๊าบเอามีดมาขู่ มาขู่แล้วเดี๋ยวให้ดูให้ฟังค่ะ โอ้โห
แหมสวนสัตว์มาทั้งสวนเลยค่ะ

จะเข้าข้างหลังเนี่ยนั่นน่ะ เก่งๆเข้าข้างหน้าแล้วเข้า อ๋อก็เหมือนมึงอะเก่งจริงเรียกทำไมพวกอะเยอะแยะ

มึงไม่หยุดไอ้ เขาทำมาหา
แต่ฟังข่าวนี้นี่ทำใจกลางเอาไว้ก่อนนะ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยดูความจากคนละฝั่งคนละข้างนี่ก็หนังคนละม้วนเหมือนกัน
แต่ช็อตนี้ที่เอาให้ดูเห็นพี่ตำรวจใช่ไหม
นี่ตำรวจเข้าไปห้ามปรามเหตุทะเลาะวิวาสนะคะ
ฝั่งหนึ่งคือในเพชรอายุสามสิบสามปี
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือนายปรีชาอายุห้าสิบสี่ปี
ลูกสาวของนายปรีชานั่นแหละที่ได้ยินเสียงอยู่ในคลิป
แล้วตะโกนตะโกนอยู่เป็นคนถ่ายคลิปนะ
ด่ากราดใส่เลยใส่อีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือฝั่งของในเพชรที่มีเรื่องกับพ่อปรีชานั่นเองค่ะ
สิ่งที่จับใจความได้เหมือนกับทะเลาะกันเรื่องเสื้อวินใช่ไหม
เหมือนกับว่าอะไรนะซื้อได้คนเดียวหรือไงนั่นน่ะ
กันอยู่แบบนี้นะคะ เรื่องเสื้อวินนั่นแหละ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่แฟลตเคหะบางนา เมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วกล้องวงจรปิด
ที่จะทะเลาะกันเนี่ยนะปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งในเพชรอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาป๊าบจอดอ่าจอดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
เปิดหมวกกันน็อกเสร็จแล้วปุ๊บถ่ายเข้ามา
หลังจากนั้นค่ะ เขาเปิดเบาะแล้วก็หยิบมีดออกมา
มาขู่ฝั่งเนี่ยลุงปรีชาแล้วกล้องอีกมุมนึงอันนี้อีกมุมหนึ่งค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมที่จับภาพได้สองฝ่ายพยายามฉุดกระชาก

ฝั่งลูกศรเขียวนั่นน่ะคือลุงปีชาแล้วก็ลูกศรแดงน่ะคือนายเพชรนั่นเองค่ะ

ไปร้องกับทีมงานสายใหม่ต้องรอดบอกว่าเนี่ยดูสิ
พ่อเนี่ยถูกฝั่งในเพชรเขาอ้างว่าเป็นลูกตำรวจ
แล้วก็มาขู่ด้วยนะไม่ให้วิ่งวินมอเตอร์ไซค์หลายรอบแล้วเนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุน่ะพ่อเจอกับนายเพชรขี่มอไซค์มา
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยนักเลงไปไหนถามแบบนี้
ทีนี้พ่อก็เลยตอบกลับไปว่าซื้อเสื้อวินมาตัวนึงจะไปขับวิน
แต่ว่าอีกฝ่ายนึงบอกว่าอ๋อ เดี๋ยวมาขี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
หลังจากนั้นนี่แหละในเพชรมาหาที่แฟลตแล้วก็ชักมีด
ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
อันนี้คือความจากฝั่งของลุงปรีชา
ลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้ใช่ไหมอยากฟังฝั่งในเพชรไหมล่ะ
นักข่าวไปหาเมื่อวานนี้ในเพชรสงคราม
โอ้ทำไมมันคนละม้วนคนละเรื่องเลยนี่นี่ นี่นี่คือในเพชรอ้าวอ้าว
โอ๊ยลุงปีชาเหรอเขาขี่วินไม่มีสังกัด
แล้วก็เนี่ยเตรียมจะขับมากลับมาขี่แบบเดิม
แล้วก็เลยไปบอกว่าให้ลุงแกทำให้ถูกต้อง
แต่ว่าฝ่ายลุงไม่พอใจชักมีดจะมาแทงผมก่อน
ผมก็เลยต้องชักมีดขู่กลับสิ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฝั่งนั้นน่ะฝั่งลุงดูนี่
นี่โพสต์ของลุง เขียนว่าอะไรโพสต์

นี่ไงเอาปืนมาขู่แบบนี้ผมแจ้งความไปแล้ว

เออก็ไปทำตามให้มันถูกต้องขึ้นทะเบียนตามระบบ
พออย่างนี้เขาก็โมโหโวยวายชักมีดมา
มึงยังไงเพชรมึงยังไงมึงกลัวจะแทงผม
ผมก็นี่หลบมาถอยหลบผมก็เปิดไอ้นี่บ้าง
ถอยหลบมาป้ามีป้าคนหนึ่งเห็นผมมีพยาน

ใช่ก็แหมทำยังไงต่อดีล่ะทีนี้
ฝั่งพี่เอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอด

เพราะว่าจะซื้อขายไม่ได้เหรอเสื้อวิน
ไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยให้ถูกต้อง

แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ

มาจากทีมงานของเราไอ้เสื้อส้มมันมีขายอยู่